เรื่องของการเกษตรมาแนะนำกันทุกวันเลย
วันนี้จะพาไปดูพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะของจังหวัดสงขลากล้วยหอมทอง
เขาบอกว่าเนื้อละเอียดหอมหวานอร่อยแน่
เช้าแบบนี้คุณผู้ชมทานกล้วยดีนะ ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำเป็นมื้อเช้า
สำหรับกล้วยหอมทองที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาตอนนี้ขายดีเป็นพิเศษ
ส่งออกถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ
กล้วยหอมทองปลอดสารพิษที่เห็นนี้นะคะก็เป็นผลผลิตทางการเกษตร
เพื่อการส่งออกที่เทศบาลตำบลปากแตระนะคะ
ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
ร่วมกันจัดขึ้นส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกกล้วยหอมทองเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ค่ะ
ซึ่งเป็นการสนับสนุนของนายทรงธรรมสวัสดิ์ธรรม
ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็หวังที่จะสร้างรายได้เสริม
ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้นะคะ
คุณจิรวัตรภักดีประธานกลุ่มพืชผักปลอดสารพิษค่ะ
ก็บอกว่าได้รวบรวมสมาชิกซึ่งเป็นชาวนาชาวนากุ้ง สามสิบห้า คน
รวมตัวกันปลูกกล้วยหอมทองปลอดสารพิษ

ตอนนี้มีความต้องการมากเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่ากล้วยหอมทองที่ระโนธแห่งนี้
ผลสวยรสชาติดี
โดยจะมีการทำสัญญารองรับของบริษัท

เขามีการทำสัญญาก่อนที่จะปลูก
เหมือนว่าจับคู่เจรจาทางการค้ามาแล้วเรียบร้อย
กำหนดมาเลยว่าจะต้องปลูกเท่าไหร่
จะได้ไม่เหลือในตลาดนะคะ
มีออเดอร์รับซื้อกล้วยหอมทองสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย ตัน
ตันนี่คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมคูณกันเข้าไปนะคะ
ทำให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีความมั่นใจ
เนื่องจากตลาดมีการรองรับ
การันตีกันไว้เลยอย่างนี้ ใช่ค่ะ
ขณะนี้สมาชิกทั้งหมดได้เริ่มปลูกกล้วยไปแล้ว ห้าหมื่น ต้น
เป้าหมายปีนี้ประมาณสองแสนต้นใช้เวลาปลูกเก้าเดือนนะคะ
ถึงจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตกล้วยหอมทองส่งออกที่ญี่ปุ่นได้
งวดแรกปลายปีนี้และเดือนกันยายนนะคะ

สำหรับกล้วยหอมทองตามตลาดทั่วไปกิโลกรัมละ ห้าถึงเจ็ด บาท
ตลาดรับซื้อประกันส่งออกญี่ปุ่นกิโลกรัมละ สิบ บาท

ใช่ค่ะ ราคาซื้อจริงอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก บาท จาก ห้าถึงเจ็ด บาทนะคะ
สุดท้ายของการซื้อขายคือ สิบห้าถึงสิบหก
โอ้โหดีจังนะฮะนอกจากพี่น้องเกษตรกรจะขายหวีแล้วนะ
ขายไม่ขายหวีผมนะ ขายกล้วยเป็นหวีๆแล้วนะ ไม่ใช่ ค่ะ
ยังสามารถที่ขายหน่อด้วยเขาบอกเอาหน่อไปเพาะพันธุ์นะฮะ